จะต้องโอ้โหรีบแต่งตัวรีบออกจากบ้าน
เจอความวุ่นวายยามเช้าแต่ว่าคราวนี้

นะคะจากตลาดลานสแก่กรังเทศบาลเมืองอุทัยธานี

ต่อไปนี้ทีมข่าวเช้าสดใสกับไทยรัฐทีวีนะครับ

ซึ่งที่นี่มีเสน่ห์วิถีชีวิตชาวบ้านเรือนแพร
แล้วก็การค้าขายที่เรียบง่ายมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
อย่างที่เห็นในภาพล่าสุดตอนนี้นะครับ
ด้านหลังผมนะครับจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาวางแผงขายจำนวนมากนะครับ
แต่ละแผงนั้นก็จะมีผ้าแล้วก็มีผ้ายางนะครับมาปู
วิธีการขายก็แบบเรียบง่ายอย่างที่เห็นนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามีอะไรมาขายกันบ้างอย่างใกล้ๆผมนะครับ
เพิ่งจะมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับสวัสดีครับคุณป้าครับ

ละห้าบาทอันนี้เพิ่งมาตั้งเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
มัดละห้าบาท มัดใหญ่มากนะครับ
จากแม่น้ำสแก่กรังนะครับเก็บมาแบบธรรมชาติเลยไม่มีสารพิษนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นแผงปลาที่ต้องบอกว่า ปลาเนี่ยเป็นปลาที่ขึ้นชื่อของ คนลุ่มน้ำสแกกรังนะครับ
เดี๋ยววันนี้มีปลาอะไรมาขายบ้างครับ
มีปลาเก็ตค่ะปลาทับทิมปลานินจ้า

ตะเพียนทอง ปกติแล้ว ปลานี้จะเป็นปลาที่ขึ้นชื่อมากนี่ปลาอะไรครับที่แม่น้ำสแกกรัง
ปลาแรดค่ะ วันนี้ไม่มีเลยค่ะ น้ำมันแห้งอะจ้ะ วันนี้เลยไม่ได้ไม่ได้เอามา มันจะเป็นช่วงๆอะค่ะ วันนี้เลยไม่มีเลย
ช่วงนี้สินค้าปลาแรดเนี่ยอาจจะมีน้อยหน่อยแต่ว่าเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของ ชาวอุทัยธานีนะครับเป็นปลาแรดที่อร่อยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เนาะ นะครับ
เพราะว่าเลี้ยงที่กระชังนะครับรุ่มน้ำสแก่กรัง
ส่วนถัดมานะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นขนุนนะครับ

จากสวนเลยค่ะ แล้วปลูกเองปลูกเองค่ะ พอหมดฤดูกาลก็รับตามข้างบ้านมามั่ง
ก็เป็นสินค้าที่อยู่ในระแวกบ้านนะครับมาจากไหนครับคุณป้า

ก็อยู่ใกล้กับในเมืองอุทัยธานีนี่เองนะครับก็นำสินค้ามาขายนะครับ
เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ป้าจิ๋วเมื่อสักครู่นี้ผมมาหาป้าจิ๋วแล้วนะครับ
ป้าจิ๋วเนี่ยจะ หาสินค้ามาขายเองด้วยมีอะไรบ้างครับป้าจิ๋ววันนี้
มีทุกอย่างค่ะมีไหลบัวมะละกอมะพร้าวหอยค่ะกล้วยค่ะ
ป้าจิ๋วบอกหน่อยว่าป้าจิ๋วไปหามายังไงบ้าง
พายเรือไปหาเก็บเองค่ะ ค่ะเก็บเองแกะเองต้มเองติด เก็บเองหมดเลย
อยก็เก็บเองนะครับเก็บเองด้วยอันนี้ ค่ะเก็บเองแฟนช่วยเก็บด้วยค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ไหลบัวมัดเท่าไหร่ครับอันนี้ คือไหลบัวค่ะ สิบบาทค่ะ
บาทนะครับ คุณป้าไปหามาเองนะครับ
อยู่หนองอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนะครับเกาะเทโพด้านนี้นะครับจะเป็นกล้วยแล้วก็มะนาว
นะครับ สวัสดีครับ ทุกอย่างนี้ ทุกอย่างนี้
จากสวนเอง เลยใช่ไหมครับ ปลูกเองหมดเลย นะครับครับปลูกเองหมดครับครับ
ก็มาขายเอง ก็กำไรก็เป็นของเราหมดเลยนะครับมาขายเองครับ ครับครับ
นิดนึงครับ แผงแผงขายเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
เขาเก็บวันละสิบบาทกับห้าบาทแล้วแต่ของน้อยของมาก
อันนี้ อันนี้เป็นค่าแผงนะครับคุณผู้ชม ราคาแค่ สิบ บาทกับ ห้า บาท อันนี้คือวางแบบนี้นะครับ
อันนี้น่าจะเก็บประมาณสักห้าบาทได้เนอะหรือไม่ก็สิบบาทนะครับ
ราคาถูกมากเป็นตลาดของทางเทศบาลเมืองอุทัยธานีเนี่ย
เป็นคนดูแลนะครับในเรื่องของความสะอาดเนี่ยรับรองว่า
สะอาดถูกหลักอนามัยนะครับไม่ว่าจะวางอยู่กับพื้นแบบนี้นะครับ
ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะคอยดูแลทุกเช้าแล้วก็ในช่วงเย็นด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของเมืองอุทัยธานีลุ่มน้ำสแกกรังนะครับ
เพราะว่าทีมข่าวเราไปเก็บภาพตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะครับ
เมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับ
โดยทีมข่าวเราก็เก็บภาพตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวานนี้ครับ
เป็นความงดงามของเรือนแพรริมแม่น้ำสแก่กรัง
ก็จะเห็นหมอกจางสวยงามทีเดียว
แล้วก็บนสะพานตลาดลานสแก่กรังนะครับก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
ปัจจุบันนี้ก็เริ่มเข้ามาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าเป็นเมืองที่เงียบสงบแล้วก็ใกล้กับกรุงเทพมหานครครับ
ใครมาก็จะประทับใจกับวิถีชีวิตเรือนแพร่นะครับ
อีกทั้งที่พักในระแวกนี้ก็จะมีบริการจักรยานฟรี
ให้นักท่องเที่ยวปั่นชมวิถีชาวอุทัยธานียามเช้าด้วย
ส่วนใหญ่ก็จะเก็บภาพความสวยงามไว้แชร์ให้โลกออนไลน์เนี่ยได้เห็นความงดงามแบบธรรมชาติเหล่านี้กันเยอะทีเดียว
และเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันพระนักท่องเที่ยวบางส่วนก็จะมาทำบุญใส่บาตรแล้วก็ปล่อยปลาที่ริมแม่น้ำสแกกรังด้วย
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดอุโปสถาราม

ตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกศิลป์ตอนต้นนะครับ

ช่วงเช้าก็จะมีทั้งปั่นจักรยาน
ขี่จักรยานยนต์ข้ามสะพานจากเกาะเทโพฝั่งนี้มานะครับ มาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดสด แล้วก็หากมองเป็นมุมกว้างๆนะครับ ก็จะเห็นว่าตึกรา
บ้านช่องอยู่ที่ตลาดแห่งนี้ครับก็จะทาสีม่วงแทบทั้งหมดภาพที่เห็นเนี่ยเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับภายในตัวเมืองก็ จะพร้อมใจกันทาสีม่วงตามตึกต่างๆเช่นเดียวกัน
นะครับก็ได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
เรียกว่าเป็นสิ่งที่ชาวอุทัยธานีนั้นประทับใจแล้วก็ภาคภูมิใจกับวิถีชีวิตที่เป็นเรียบง่ายนะครับ
แล้วก็เป็นเสน่ห์แบบนี้ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาในพื้นที่มากขึ้น
แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่นี่ก็คือเรื่องของความสะอาดทั้งแม่น้ำสแก่กรังแล้วก็ตลาดที่นี่ด้วยนะครับ
โดยตลาดที่นี่นะครับก็จะวายประมาณเก้านาฬิกา
ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองอุทัยธานีเนี่ยมาทำความสะอาดนะครับ
ชาวบ้านที่นี่ก็จะขายสินค้าไปเรื่อยนะครับ
ตอนนี้ประชาชนก็เริ่มคึกคักมากขึ้นนะครับ
ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนประชาชนนะครับ
ท่องเที่ยวแล้วก็มาสัมผัสกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่จังหวัดอุทัยธานีครับ

รายงานสดจากตลาดสดสแก่กรังจังหวัดอุทัยธานีครับ